ต่อกันที่นักแสดงเด็กคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับน้องสกายที่แจ้งเกิดในบทบาทน้องโจ

ซึ่งหลายคนทราบดีแหละว่าน้องเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะ
แล้วก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ซึ่งหลายคนเห็นแล้วก็ทั้งดีใจแล้วก็ทั้งรู้สึกสะเทือนใจ
ที่น้องเนี่ยต้องเป่าเค้กในชุดที่ต้องแบบเป็นชุดอยู่ในโรงพยาบาล
แล้วก็เป่าเค้กอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ
ฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบสามขวบนั่นเอง
ซึ่งคุณแม่ของน้องเนี่ยเล่าให้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐฟัง
ว่าน้องเนี่ยสดใสแล้วก็มีพี่เข้ามาร่วมฉลองวันเกิดเยอะแยะมากมาย

สดใสถูกต้องค่ะส่วนความคืบหน้าอาการตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะผ่านการทำคีโมครั้งที่ห้า

เหลืออีกสามครั้งก็จะครบตามที่คุณหมอสั่งนะคะ
และหลังจากให้คีโมครบจำนวนในเดือนพฤษภาคมนี้
เพื่อตรวจเชื้อบริเวณหน้าอกเพื่อให้ทราบแน่ชัดว่าเป็นเชื้อมะเร็ง

เพื่อหาทางรักษาต่อไปนั่นเองนะคะ
คือต้องบอกว่ากำลังใจของน้องเนี่ยดีมาก
และถ้าเกิดว่าใครติดตามในอินสตาแกรมเนี่ย
จะได้อัปเดตอาการของน้องตลอดเลยนะคะ
เพราะคุณแม่เนี่ยมักจะลงเรื่องราวของน้องเอาไว้
คือมันก็จะมีทั้งภาพที่ตอนน้องป่วยแบบสุดหนัก
แล้วก็มีภาพที่น้องเนี่ยดีขึ้นคือตอนนี้ถือว่าค่อนข้างอาการเนี่ยดีขึ้นเยอะมากแล้วนะคะ
แล้วก็ต้องบอกว่าน้องสกายเนี่ยเข้มแข็งมาก
คือน้องต่อสู้กับโรคร้ายที่แม้
แต่ว่าเราอายุเท่านี้ยังไม่รู้ว่าจะต่อสู้จะเข้มแข็งได้เท่าน้องหรือเปล่า

กำลังใจให้กับครอบครัวของน้องสกายด้วยสู้นะคะ